เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วนะครับที่เราเกริ่นไป

โชว์ปืน ใช่ค่ะแล้วก็เอาปืนออกขึ้นมากวัดแกว่งแล้วก็โชว์ไปโชว์มาคนแถวนั้นก็ตกอกตกใจแล้วก็เรียกให้ตำรวจเข้ามาระงับเหตุ แต่ทีนี้สุดท้ายค่ะ ตำรวจก็เข้าพยายามรับพยายามจัดการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครับ
ฟังความวุ่นวายช่วงนี้หน่อยฮะ เดือนเข้าช่วยเดือน เดือนช่วยเดือน เดือนช่วยปืนเหน็บเอวนะ

เจ้าหน้าที่ชาวบ้านและญาติเนี่ย
พากันที่จะแย่งปืน

ท้ายที่สุดจังหวะการ
ยื้อยุดฉุดกระชากันมีเสียงปืน

นัดเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมได้ยินจากคลิป
และกระสุนนั้นไปตัดคู่
หัวใจตำรวจที่เข้าพยายามระงับเหตุ

บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
คนแถวนั้นก็ตื่นอกตกอกตกใจกันนะคะ

ก่อนที่ร้อยตำรวจเอกอิสรพงศ์กูลจินดารองสารวัตรปราบปรามสพหนองขาม
ที่ตามเข้าไปถูกยิงสวนเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
จากกระสุนตัดคั่วหัวใจจากนัดนั้นแหละ

ส่วนคนร้ายรายนี้นะคะคือนายนิรุธจิตหมั่นอายุสามสิบเก้าปี
เข้ามอบตัวในเวลาต่อมานะคะพร้อมอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
กระบอกด้วยกันก็คือจุดสามแปดเก้ามม.
จุดสามแปดได้หนึ่งกระบอกเก้ามมนี่สองกระบอก
จากการตรวจค้นภายในตัวของคนร้ายพบเครื่องกระสุน เก้า มม.
นัดยาเคตามีนหนึ่งถุงเล็กและอุปกรณ์การเสพยาเสพติดจำนวนหนึ่ง
ในขณะเดียวกันจากการตรวจสารเสพติดในร่างกายพบปัสสาวะเป็นสีม่วงนะคะ
ส่วนข้อหาถูกแจ้งข้อหานักค่ะประกอบด้วยขัดขืนต่อสู้เจ้าพนักงาน
ฆ่าเจ้าพนักงานพยายามฆ่าผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
พกพาอาวุธโดยไม่มีเหตุอันควรยิงปืนในที่สาธารณะและเสพยาเสพติดให้โทษ
ตำรวจตรีวงเฮรันอำนาจเจริญเป็นชุดปราบปรามพิเศษสพนขามเปิดใจ
บอกว่าขณะที่เกิดเหตุตำรวจก็พยายามเกลี้ยกล่อมคนร้ายให้ยอมจำนวนนะ
ตอนแรกที่ไปถึงพยายามเกลี้ยกล่อมก่อนนะคะ
และก็พยายามเข้าไปประชิดตัวเรื่อย
แต่กลับถูกคนร้ายชกต่อย
หลังจากนั้นก็เกิดเหตุบานปลายขึ้น
คนร้ายได้ใช้อาวุธยิงนายสุภสิทธิ
หม่องเลี้ยงตำรวจอาสาสพหนองขามที่ท้องได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อน
แล้วก็หลบหนีขึ้นไปที่ชั้นสองของตัวบ้าน
ต่อมาร้อยตำรวจเอกอิสรพงศ์เดินทางไปถึงจุดเกิดเหตุ
และพยายามเข้าไปจับกลุ่มคนร้ายด้วยตัวเอง
ถูกยิงสวนออกมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะครับ